คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์บุกเดี่ยวชิงทองคำภายในร้านทองที่อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ
คนร้ายขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็เข้าไปในร้านทองทำทีเป็นขอเลือกซื้อ
เป็นมุกเดิม มุกเดิมจริงขอดูทองขอเลือกซื้อ อืม
คนขายเจ้าของร้านทองเนี่ยเขาบอกว่าเขาจับพิรุษได้นะ
คือมันมีพิรุษคนขายทองแหม
คือเขาดูแล้วรู้ไงว่าคนจะซื้อหรือไม่ซื้อ
หนีไปไม่ทันล่ะค่ะก็โดนจับเอาไว้ภายในร้านนั่นแหละค่ะ

คนร้ายที่ก่อเหตุบอกว่าตกงานอยากจะหาเงินไปใช้จ่าย
ตำรวจภูทรหัดใหญ่จังหวัดสงขลาเข้าตรวจสอบเหตุคนร้ายบุกเดี่ยว
ชิงสร้อยคอทองคำภายในห้างทองแม่กรยาหมู่สี่
ถนนกาญราเมศตำบลคอหงษ์อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
เจ้าของร้านจับตัวคนร้ายเอาไว้ได้เองเลยนะคะ
ที่เกิดเหตุเป็นร้านขายทองรูปภัณฑ์
หน้าร้านก็มีรถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน

นายจิตตินจารุสิริรังสีอายุ สามสิบเอ็ด ปี
เจ้าของร้านทองก็ยืนรอตำรวจอยู่

เพราะว่าคนร้ายเนี่ยค่ะก็ถูกคุมตัวอยู่ในร้านทองเลยนะคะ
คนร้ายคนนี้ชื่อว่านายครองชัยแก้วแพง
อายุ ยี่สิบห้า ปีชาวจังหวัดสงขลา
ของกลางคือสร้อยคอทองคำน้ำหนักหนึ่งบาทหนึ่งเส้น
เจ้าของร้านเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
ตอนเกิดเหตุเจ้าของร้านอยู่ในร้านคนเดียว
คนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดหน้าร้าน
จากนั้นทำทีเป็นขอดูทอง

ขอดูสร้อยคอทองคำน้ำหนักหนึ่งบาทหนึ่งเส้น
แต่เจ้าของร้านเขาแหมคุณผู้ชมเขาขายทองอยู่ทุกวัน

เจ้าของร้านก็เลยพยายามระวังตัว
ก็หยิบให้นะหยิบสร้อยทองในตู้โชว์ให้ดูหนึ่งเส้นนะ
คนร้ายก็หาจังหวะแล้วค่ะ
พยายามจะคว้าทองแล้วก็วิ่งออกจากร้าน
แล้วก็พยายามจะไปขึ้นรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่หน้าร้าน
เจ้าของร้านก็เลยตะโกนให้คนช่วย
หลังจากนั้นก็วิ่งไล่จับคนร้ายสุดท้ายจับตัวได้นะคะ
คนร้ายอ้างว่าตกงานไม่มีเงิน
ก็เลยตัดสินใจไปชิงสร้อยทองเพื่อนำไปขายหาเงินมาใช้จ่ายค่ะ